เลยนะครับประเทศชาติผมว่าอยู่เหลือความนั้นนะครับแล้วผมก็ยืนยันว่าผมทำเมื่อปฏิชามาเลยตลอดจะมีอะไรที่ยัง
ไม่สำเร็จบ้าง หรือสำเร็จไปแล้วท่านก็ไม่ได้ติดตาม
ท่านก็ไม่ได้มองในแง่มุมดีดีบ้างเลย ท่านไม่เคยเอาไปเปรียบเทียบกับ
รัฐบาลก่อนหน้านั้นมาเลยนะครับ ท่านกรุณาให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาล
ด้วยนะครับกับผมด้วยเมื่อเช้าก็พูดในเรื่องด้วยกันนะครับ
โดยเพราะยิ่งในเรื่องของไร้วิสัยทัศน์ไม่เคยมองโลกภายนอกนะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการคงจะ ดิสเครดิตอย่างเดียวแหละนะ
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรท่าน ท่านพูดอะไรก็ได้อยู่แล้ว
ในสภานะครับก็สุดแล้วแต่ว่าประชาชนจะเชื่อมั่นได้อย่างไรนะครับ
เชื่อมั่นหรือเปล่า ท่านใช้คำว่าประชาชนทั้งประเทศ
ทั่วประเทศนะครับก็ฟังไปแล้วกันนะครับ
ในส่วนของการท่องเที่ยวนั้นผมคิดว่ารายละเอียดมีมากมายที่ดำเนินการนะครับ
นโยบายของเราก็คือการท่องเที่ยวแบบมีคุณภาพมากกว่าปริมาณนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็มีมาตรการต่างมากมายซึ่งเดี๋ยว
รัฐมนตรีการท่องเที่ยวและกีฬาคงชี้แจงได้นะครับในส่วนของการเปิดประเทศ
ร้อยยี่สิบ วัน นะครับ ผมไม่ต้องการที่จะให้ทุกคนขาดความเชื่อมั่นในตรงนี้นะครับ
ผมยืนยันนะครับวันนี้ก็เริ่มดำเนินการเปิดไปแล้วที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วก็จะมีการขยายไปยังจังหวัดต่างๆโดยรอบ
ซึ่งทุกคนในพื้นที่ก็มีความพึงพอใจทุกอย่างมันต้องเริ่มเดินหน้านะครับ
เริ่มเดินหน้าในโลกวิถีใหม่ท่านบอกว่าผมไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลย
วันนี้ผมเตรียมทุกอย่างนะครับไปเตรียมความพร้อมการเจรจาเรื่องการท่องเที่ยวกับต่างประเทศ
กับหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้องเตรียมทุกอย่างแก้ดูแลเรื่องกฎหมาย ที่ยังไม่เรียบร้อย
ยังไม่พร้อมดำเนินการอะไรที่ต้องปรับได้ก็ปรับเพราะกฎหมายบางอย่างนั้นใช้มาเป็นเวลานานแล้วนะครับ
ท่านอย่าลืมนะครับรัฐบาลดูแลประชาชนไปเท่าไหร่ ในเรื่องของการ ลดดอกเบี้ย
ขยายเวลาชำระชำระหนี้ นะครับให้เงินไปมาตรการต่างๆท่านบอกว่าไม่เกิดประโยชน์
นะครับ ลองไปถามประชาชนอีก สามสี่สิบ ล้านดูเขาได้ไหม
แต่มันจะได้มากอย่างที่ท่านว่ามันก็คงไม่ได้
เพราะท่านพูดย้อนแย้งกันไปหมดนะครับ ว่างบประมาณก็หาไม่ได้
จัดสรรงบประมาณมันอย่างไรนะถ้าเงินพอมันก็ทำได้หมดนะครับ
แต่ขอให้ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับหลายท่านก็บอกว่า
กู้ซอฟต์โลนไม่ได้ผมก็มีคณะกรรมการในการที่จะเจรจาหนี้ตรงนี้อยู่
นะครับทั้งหนี้ครัวเรือนหนี้กยศ หนี้ ผ่อนรถผ่อนบ้านต่าง
เหล่านี้มันไม่ได้ทำง่ายง่ายหรอกนะครับ ถ้าท่านคิดว่าท่านที่
เสนอมาพูดมาแล้วมันเก่งจริงท่านน่าจะทำสมัยรัฐบาล
ท่านให้จบไปเรื่องพวกนี้ เรื่องการ ฆ่าโง่ นะครับมันโง่ตั้งแต่เมื่อ
มันถึงเวลาที่ผมต้องมาแก้ไขใช่ไหม
นะเพราะฉะนั้นหลายอย่างเราก็แก้ไปแล้วหลายอย่างก็ยังแก้ไม่ได้
เพราะฉะนั้นผมก็อยากให้ประชาชนเข้าใจผิดตรงนี้นะครับ เรื่อง soft loan เรื่อง เอส เอ็ม อี
เรื่องกลุ่มปลอบางต่างเหล่านี้ทำทั้งหมดนะครับ
เพียงแต่ว่ามันอาจจะช้ามันอาจจะต้องใช้เวลา
เพราะมันสะสมมาเป็นเวลานานนะครับ ต้องแก้ไขกฎหมายต่างต่าง
ให้มันสามารถดำเนินการได้นะครับ ผมไม่อยากให้ท่านพูดแบบหาเสียงตรงนี้
ที่นี่ไม่ใช่เวทีหาเสียงนะเป็นเวทีที่มาช่วยกันแก้ปัญหานะครับ
ผมฟังประชนทุกคนทุกกลุ่มทุกฝ่าย ทั้งประชุมเองทั้งพบปะ
เป็นการส่วนตัวเรียกมาทำส่วนตัวคือไม่ใช่ที่บ้าน
ผมไม่เคยรับใครที่บ้าน ไม่เคยมีแขกไปที่บ้านผม
เป็นเวลากว่าสิบปีมาแล้ว ไม่เคยออกไปไหนสิบปีมาแล้ว
ไปเที่ยวไปสถานที่ต่างไม่เคยไป นอกจากไปทำงานเท่านั้น
กับธรรมเนียบรัฐบาลแล้วก็ไปตรวจเยี่ยมนะครับ
ก็ขอเข้าใจด้วยนิสัยผมเป็นอย่างนั้นแต่ผมฟัง
ฟังจากที่ท่านพูดฟังที่ท่านสื่อไปทางหนังสือพิมพ์โซเชียล
ผมก็ฟังแล้วผมก็บางทีผมก็อเนกอนาจใจเหมือนกัน
ในการพูดจาที่มันไม่มีข้อเท็จจริงบิดเบือนนะ
เรื่องท่องเที่ยวเดี๋ยวผมให้รัฐมนตรี การท่องเที่ยวว่าไป เรื่องการต่างประเทศนะครับ
วันนี้ดำเนินการต่างประเทศอย่างสมดุลจะหาว่าผมจะไป เป็นอะไร
เมืองขึ้นเมืองขึ้นใครครับ เราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นมาก่อน
เมื่อขึ้นใครมาก่อน นะ แล้วท่านพูดอย่างนี้มัน
เสียเกียรติภูมิประเทศไทย ผมทำทุกอย่างเรื่องการต่างประเทศ
ให้เกิดความสมดุลระหว่างมหาอำนาจทุกมหาอำนาจ ในเวทีต่างประเทศ
ผมก็ไม่น้อยหน้าไปกว่าใครในศักดิ์ศรีของประเทศไทย
ผมทำทุกอย่างในการประชุมทุกระดับ ทั้งการประชุมในต่างประเทศ
อีกด้วย ผมได้รับการตอบรับจากผู้นำประเทศ
หลายประเทศ นะเพราะฉะนั้นแต่ละประเทศมีบริบทที่ในการแก้ปัญหา
การทำงานที่แตกต่างกัน นะเพราะฉะนั้นหลายอย่างผมก็เอามา
ประยุกต์ใช้ไม่ว่าจะประเทศที่มีการปกครองแบบไหนมาก็ตาม
บางอย่างทำได้บางอย่างทำไม่ได้ ผมคิดถึงไข้ควรนะครับ
แล้วก็รับฟังความคิดเห็น ไม่ใช่ท่านก็กล่าวอ้างว่าผมชอบสั่ง
ชอบสั่งผมเคยสั่งว่าเอ้ยทำไอ้นี่ทำไอ้โน่นทำไอ้โน่น
มันทำได้ง่ายเหรอครับแบบนั้นน่ะ ผมให้นโยบายไปไปดูเรื่องนี้ซิ
เรื่องหนี้ครัวเรือนหนี้กรยศจะทำยังไงคณะทำงานไป ศึกษามา
แล้วนำมาเข้าในที่ประชุมระดับนโยบายจากนั้นก็นำเสนอเข้าคอรมอ
ระบบการทำงานเขาเป็นอย่างนี้นะครับหลายท่านก็เคยเป็นรัฐมนตรีมาแล้ว
นะหลายท่านก็เคยเป็นรัฐบาลมาแล้ว ท่านลองเปรียบเทียบดูนะครับ
การทำงานมันเป็นยังไงที่ผ่านมาผมสอบถามจากฆาตการทุกคน
มันไม่ใช่แบบที่ผมว่าเลย ท่านรู้ตัวเองดีอยู่ นะ
ท่านว่าผม ผมก็จำเป็นต้องชี้แจงให้ทราบนะครับ
เรื่องแผนเปิดประเทศผมก็เคยกลับเรียนไปแล้วว่า
เอาล่ะถ้ามันสามารถทำได้ในช่วง เดือนตุลาคมเราก็ทำ
ถ้าไม่ได้เราก็เปิดเป็นเป็น sector ไปก่อนการท่องเที่ยวจะทำยังไง
วันนี้การท่องเที่ยวถึงเราจะเปิดเท่าไหร่ก็ตามนะครับ
ถ้าตราบใดที่เขายังมีการแพร่ระบาดอยู่ในโลกใบนี้เนี่ย
การที่เขาจะมามันแน่นอนต้องน้อยลงเสมอ แต่ประเทศไทยเป็นเป้าหมายสำคัญที่เขาต้องการจะมา
ถ้าสามารถดำเนินการได้โดยทั้งประเทศต้นทางและปลายทางผมก็เจรจากับทุกประเทศ
นะครับคู่เจรจาพหุบ้างทวิบ้าง ก็หลายอย่างก็อะไรก็นำ
ว่าจะส่งนักท่องเที่ยวกันมาอย่างไร วันนี้ก็สำหรับผู้ที่
ติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อก็มีการตรวจสอบก่อนล่วงหน้าทุกครั้ง
มีการฉีดวัคซีนล่วงหน้ามีการใช้ เอ ที เค นะครับ
แล้วก็มีสถิติการท่องเที่ยวสูงขึ้นเรื่อยนะครับ
อาจจะเป็นจำนวนไม่ถึงล้านอาจจะจำนวนเป็นแสน
แต่เราเริ่มต้นไปแล้วนะครับการเปิดตรงนี้นะครับ
แล้วก็จะเปิดต่อไปขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิดสิบเก้า
ซึ่งพวกเราต้องช่วยกัน นะเพราะฉะนั้นท่านแนะนำอะไร
ผมมาท่านกรุณาช่วยผมด้วยตรงนี้ในฐานะท่านเป็นสอสอ
อย่าทำให้คนเป็นเป็นแปลกแยกเป็นสองฝ่าย มันก็ไม่เกิดความร่วมมือ
ทำอะไรก็ไม่ได้ไม่สำเร็จ ผมก็อยากยกตัวอย่างไปโน่น
เรื่องของการชุมนุมชุมนุมก็ยังเห็นมีคนพูดอยู่ว่า
มันถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าถูกต้องตามกฎหมาย
ใครจะไปทำอะไรท่าน แล้วผมไม่ไม่เห็นเป็นการไม่สมควรเลย
ที่มีสสบางคนไปอยู่เบื้องหลังตรงนี้ กฎหมายนะครับอย่าลืม
ผมก็กลัวกฎหมาย ผมก็กลัวเรื่องการทุจริต
เพราะมีแบบอย่างมาแล้ว มีคนทุจริตมหาศาล มีคดี
มีหลักฐานชัดเจนถูกลงโทษติดคุก หนีคดี
ท่านไม่ต้องมาขู่ผมหรอกครับ เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมที่ผม
เคารพเสมอมาก็ว่ากันไปนะอย่าขู่ผมบ่อยนัก

ค่าโง่ผมพูดไปแล้วนะ อย่าบอกว่ารัฐบาลไม่ฟังเสียงประชาชน
ผมฟังทุกอย่างอะ แต่ผมต้องหาวิธีการที่เหมาะสม
ในการดำเนินการไม่ใช่เออขออะไรมาก็ได้ทั้งหมด
ท่านเคยช่วยผมไหมในเรื่องของการขึ้นทะเบียนในการทำให้ถูกต้อง
กฎหมายท่านเคยพูดไหมครับท่านปล่อยปละละเลยมานาน
แค่ไหน สถานประกอบการที่จะเข้าถึงเงินทุนอย่างน้อยก็ต้องมาขึ้นขึ้นบัญชีขึ้นทะเบียนตอนนี้
ผมก็มีมาตรการผ่อนคลายให้มาตลอด ตั้งแต่รัฐบาลคอสช.
สารประกอบการหลายอย่าง อยู่ในพื้นที่ที่ผิดกฎหมาย
ผมถามว่าตั้งมาเมื่อไหร่ และทำไมรัฐบาลอื่นๆไม่ทำมา
ผมก็คงต้องพูดแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหลายอย่างนี่อย่าให้มันดราม่ามากนัก
อย่าเอาข้อมูลตามโซเชียลออกมาพูด อย่าเอาข้อมูลบางข้อมูลหรือบางกราฟออกมาแสดง
มันมีหลายกราฟนะครับหลายสถิติออกมาท่านต้องวิเคราะห์ข้อมูลสังเคราะห์ให้ดี
เราทำการกันแบบนั้นนะครับ ไม่มีใครอยากให้คนไทยเป็นเมืองขึ้น
เพราะเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร นะ แล้วข้อสำคัญคือในประเทศไทย
ก็ไม่ใช่เมืองขึ้นของใคร ประชาชนไม่ไม่ใช่เมือง
ไม่ใช่ประชาชนที่ต้องขึ้นกับใคร เพราะมีระบอบการปกครองประชาธิปไตยอยู่แล้ว
นะครับที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เพราะฉะนั้นนี่คือหลักการสำคัญของประเทศเรา
แต่มีหลายคนที่พยายามจะบ่อนทำลายในความเข้มแข็งลักษณะนี้ทุกอย่างทุกประการ นะ
เถียงผมมาสิครับว่าไม่มีนะพยายามทำทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนที่ฟังอยู่ทั้งบ้าน ได้เข้าใจนะครับว่าการทำงานทุกอย่างเนี่ย
วันนี้รัฐบาลต้องทำทั้งการแก้ปัญหาเดิมที่ หมักหมมกันมายาวนาน
ต้องแก้ต้องแกะต้องเกาต้องแก้ไข แล้ววันนี้เรามาเจอสถานการณ์วิกฤต
โควิดเข้าไปอีกก็ต้องแก้โควิดเข้าไปด้วย แล้วเดียวกันเราต้องเตรียมอนาคตของประเทศเราไว้ด้วย
การที่จะทำให้ จี ดี พี สูงขึ้น มันต้องมีการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่ทั้งหมด
วันนี้เราก็มีการเดินหน้าทั้งอุตสาหกรรมเป้าหมาย จะบอกไม่มีอนาคตได้อย่างไร
แต่ก่อนมีไหมครับในเรื่องการพัฒนาอุตสาหกรรมเป้าหมาย
ในเรื่องการพัฒนาเกษตร บี ซี จี การแก้ปัญหาเรื่องขยะ
อย่างเป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืน อะไรที่รัฐบาลทำไปที่จะมุ่งหวังในสิ่งที่มันเป็นดี
เป็นอนาคตท่านทำลายความเชื่อมั่นไปหมด
แล้วประเทศชาติจะได้อะไรครับจากการที่เรามานั่งกันอยู่ตรงนี้
จากการที่ผมนายกรัฐมนตรีมันก็ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นอะ
เวลามันก็ผ่านไปวันวันโดยที่ขัดแย้งกันตลอดเวลา
นะผมก็ขอร้องกันก็แล้วแต่ท่านนะครับ
เพราะว่ามันคงไม่ใช่เรามองเราต้องถูกคนอื่นเขามองด้วย
ต่างประเทศเขาก็มองอยู่ นะ ในเรื่องของ คำถามคำตอบที่ท่าน
กล่าวมาเมื่อสักครู่นะครับเรื่องด้านการเกษตรเนี่ย
อันนี้คงรายละเอียดก็คงอยู่ที่ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรจะชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ
ละเอียดด้านการเกษตรนั้นอย่าบอกว่าเราไม่ได้ทำอะไรนะครับ
ที่ผ่านมาท่านก็ปล่อย ทำไปตามบุญตามกรรมนะครับ
จ่ายเงินให้อะไรให้ ผมถามว่ารัฐบาลที่ทำวันนี้
ท่านเคยคิดถึงเรื่องเกษตรแปลงใหญ่ไหม วันนี้เป็นเกษตรแปลงใหญ่ทั้งหมดสามร้อยหกสิบเจ็ดแปลง
เพราะคนไทยมีที่ดินประมาณสามไร่ห้าไร่
มันไม่มีทางที่จะมีเงินเหลือใช้หรอกครับมีแต่หนี้
ก็จะมีการทำเกษตรแปลงใหญ่เพื่อรัฐบาลจะได้เข้าไปส่งเสริมช่วยเหลือ
เรื่องการบริหารตั้งแต่ต้นทางกลางทางปลายทาง
การเปลี่ยนแปลงการปลูกพืชท่านก็บอกว่า
ประชาชนไม่มีความพร้อม นะถ้าท่านช่วยกันพูดเดี๋ยวเขาก็พร้อม
นะรัฐบาลก็พร้อมที่จะไปดูแลเพิ่มเติมให้ในเรื่องของพัฒนา
รูปที่ดินเพื่อเพิ่มผลผลิต เริ่มต้นระยะแรกนี่ เจ็ดหมื่นสี่พัน ไร่
มันมีอีกมหาศาลแต่ถ้าท่านค้างอยู่แบบนี้
ทุกอย่างเดินไม่ได้แล้วมันจะเดินไปมากกว่านี้ได้อย่างไร
ท่านเอาจับดูนะครับท่านเปรียบเทียบรัฐบาลก่อนดูที่ของท่านน่ะ
ที่ว่าดีมีอย่างนี้ออกมาบ้างไหม
การพัฒนาศูนย์การเรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร แปดร้อย กว่าไร่
อบรมถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยีเกษตรกร สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบ ไร่
บริหารกองทุนเพื่อเกษตรและแหล่งเงินเชื่อภาครัฐเข้าถึงแก่สมาชิกแสนห้าหมื่นคน
ก่อสร้างแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชมประธาน สี่หมื่น บ่อ
นี่ตัวเลขในเป็นเป็นในพื้นที่นำร่องนะครับ
และขณะนี้ผมก็ทราบมีการเดินหน้าไปในทุกกรณีดังกล่าว
เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งเพื่อสื่อสามารถดูแลต้นทางกลางทางและปลายทาง
ทั้งต้นทางกลางทางปลายทางทั้งผลิตแปรรูปจำหน่ายวิสาหกิจชุมชน
ผมเป็นคนแก้ไขให้ ขึ้นบัญชีมานะ
ผมต้องการให้มีการใช้จ่ายในประเทศมีการส่งเสริมให้ให้ส่วนราชการได้จัดซื้อจัดหาผลิตภัณฑ์การเกษตรและผลิตภัณฑ์อื่นอีกด้วย
โดยเฉพาะยิ่งผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากนวัตกรรม วิจัยและพัฒนา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณจัดซื้อได้

ท่านบอกว่ามีสามล้านอะไรผมรู้ ถ้าผมไม่รู้ผมคงไม่ได้เป็นนายกอะ
ผมพยายามจะทำให้ยังไงให้เขาเข้มแข็ง ต้องแยกประเภทแยกกลุ่มพัฒนาให้เขา
มีศักยภาพเขาไม่มีเงินทุนก็ต้องดูแลเขา
ดูตรงนี้บ้างหรือเปล่าผมก็พยายามจะแก้ไขให้
ผมถามท่านมีเงินแล้วท่านจะให้คนทุกคน ได้ทันทีไหม
ท่านก็ต้องมีหลักประกันของเขาผมพยายามจะผ่อน
ผู้ประกอบการสร้างสรรค์เข้าถึงองค์ความรู้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และออฟไลน์
เป็นหลายหมื่นหลายแสนคนแล้วในเวลานี้นะครับ
ดำเนินการเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก
กระจายโอกาสทางเศรษฐกิจไปยังระดับท้องถิ่น
ผ่านการส่งเสริมการจ้างงานโดยเฉพาะระดับพื้นที่ชุมชน
หลายท่านก็พูดถึงเรื่องการจ้างงานตกงานอันนี้ผม ก็ก็มีมาตรการต่างๆออกไปหมดแล้ว
ระดับนโยบายผู้ที่นำไปปฏิบัติก็คือกระทรวงแรงงาน
เดี๋ยวเขาคงชี้แจงในเรื่องตรงนี้นะครับที่ท่านกล่าวมาเมื่อวานนี้วันนี้และทุกวันเนี่ยนะ
ก็จะดูในเรื่องของการตกงานมันยังไงแล้วดูแลยังไง
นะครับท่านบอกว่าตัวเลขตกงานมันสูง แล้วท่านคิดว่าผมไม่รู้เหรอ
ผมก็ทราบนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องหามาตรการที่เหมาะสมในการบริการนะครับ
การปรับโครงสร้างตลาดแรงงาน การฝึกอบรมแรงงาน เพิ่มทักษะกระจายความเจริญจากเศรษฐกิจทางเศรษฐกิจ
ยังหัวเมืองหลักนะผมมีความมุ่งหมายว่าทุกภาคมันต้องเข้มแข็ง
ทุกกลุ่มจังหวัดต้องเข้มแข็งในตัวเองทุกจังหวัดต้องเข้มแข็ง
ตรงไหนมีศักยภาพในการผลิตก็ว่าไปตรงไหนมีศักยภาพในการแปรรูปก็ว่าไป
ตรงไหนทำการตลาดเองได้ก็ทำไป วันนี้ผมเห็นในโทรทัศน์ก็มีสื่อออกมามากมาย
ผู้ประสบความสำเร็จในการบริการตามนโยบายของรัฐบาล
แต่ท่านก็ยังคงไปเอาที่ที่ยังไม่สำเร็จมา แล้วท่านเคยกระตุ้นให้เขาทำไหม
ตัวอย่างที่เขาทำมาแล้วสำเร็จเนี่ยท่านเคยช่วยกันไหมครับ
ถ้าท่านไม่ช่วยมันก็เป็นอยู่อย่างนี้แหละท่านก็หากินอยู่แบบนี้แหละ นะ
ยกระดับขีดความสามารถของประเทศเพื่อรองรับการเจริญโตยั่งยืนในระยะยาว
ส่งเสริมอุตสาหกรรมเป้าหมาย นะสิบสามประเภทสิบสองประเภทนะครับ
วันนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนหลักการลงทุน บี โอ ไอ ทุกอย่างหลายประการ
กฎหมายต่างให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกของภูมิภาค

คือจะทำอะไรต่างก็ตามมันต้อง มันต้องพิจารณา ผลดีผลเสีย
นะทุกอย่างมันมีความเสี่ยงทั้งสิ้น รัฐบาลเดินหน้าอย่างระมัดระวังนะครับ
ในช่วงนี้เราต้องการที่จะเร่งส่งเสริมอุตสาหกรรมและบริการทางการแพทย์ครบวงจร
การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และเน้นคุณภาพ การเกษตรมูลค่าสูงนะครับ
ยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตรสร้างมูลค่าสินค้า ทางเกษตรให้เพิ่มขึ้น
สามารถเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ
ซึ่งผมเป็นคนนำเสนอขึ้นเป็นวาระแห่งชาติ

เป็นประเทศผู้ประสานงานเป็นผู้ที่เริ่มในอาเซียน
เพราะเราเป็นประเทศที่มีการทำการเกษตรมากที่สุด

ความร่วมมือในพันธสัญญาต่างจะทำยังไง
ทั้งในอาเซียนด้วยกันในภูมิภาคอื่นอีก

ท่านต้องดูให้ครบถ้วนนะครับ

เราเน้นนะครับกำลังพลที่มีคุณภาพระยะยาว
ผ่านการจัดการศึกษาตั้งแต่อนุบาลจนจบพื้นฐานจำนวนเจ็ดล้านกว่ารายในขณะนี้
ปรับการเรียนการสอนเพิ่มศักยภาพครูบุคลากรการศึกษา
เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด

ในประกันระบบประกันสังคมกว่า สิบสอง ล้านราย

พัฒนาระบบรับมือปรับตัวต่อโรคอุบัติใหม่และโรคอุบัติซ้ำ
สร้างความรับรู้ด้านสุขภาวะ
เพื่อส่งเสริมการฟื้นฟูและพัฒนาประเทศนะครับเช่นโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล
หน่วยงานภาครัฐสามารถเชื่อมโยงข้อมูลผ่านเครือข่ายภาครัฐไม่ต่ำกว่า สองพันสี่ร้อย หน่วยงาน
สร้างเครื่องมือและแพลตฟอร์มกลางนะครับ มันมีการให้บริการมาจากต่างประเทศ
เราก็ต้องไปดูที่ว่ามันเกิดความเป็นธรรมไหมประชาชนเข้าถึงหรือไม่มีค่าใช้จ่ายแพงเกินไปหรือเปล่า
แน่นอนครับมันจะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ นะในส่วนของผู้ให้บริการและผู้รับบริการ
ก็ทำให้มันสมดุลให้มันเป็นธรรม และไม่เป็นภาระจนเกินไปนะครับ
การเฝ้าระวังภัยการคุกคามไซเบอร์ให้กับหน่วยภาครัฐ
ส่งเสริมสนับสนุนขับเคลื่อนระบบวิจัยและนวัตกรรมของประเทศ
สร้างองค์ความรู้และสนับสนุนการนำผลการวิจัยนวัตกรรมไปในเชิงเศรษฐกิจและสังคม
ท่านลองตามหัวข้อเหล่านี้ดูนะครับว่ามันทำอะไรไปแล้วบ้าง
ผมก็เคยเป็น ผู้การบกผมก็เคยอยู่กับทุกรัฐบาลมาโดยสนับสนุนรัฐบาลทุกรัฐบาลที่เป็นมาจาก ประชาธิปไตยนะครับ
พอผมเข้ามาเองผมก็รู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นะเพราะฉะนั้นจะมาอ้างตรงโน้นตรงนี้กันวันนี้มันมันพศอะไรแล้วครับ
ย้อนกลับไปกลับมาอยู่นั่นแหละ นะ
ผมถามแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยล่ะที่ทำให้ผมต้องมายืนอยู่ตรงนี้
ในส่วนของเรื่องอื่นนะครับเรื่อง หนี้สาธารณะเมื่อกี้ก็พูดออกมา
พูดแล้วพูดอีกกู้ขาดดุลทุกรัฐบาล มีการกู้เงิน เราก็ต้องกู้ มันมีความจำเป็นก็ต้องกู้แหละครับ
แต่ไปดูที่ที่กู้มาระหว่างเราที่กู้มาตัวเลขมันสูงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างที่เป็นเม็ดเงิน
กี่โครงการถนนหนทางรถไฟรถไฟฟ้าแหล่งน้ำ บ้านเมืองเป็นยังไงตอนนี้มันแตกต่างกับเมื่อห้าปีหกปีเจ็ดปีที่แล้วมายังไงไปดูสิครับ
นั่นแหละครับคือผลงานที่มองไม่เห็น
นะท่านก็พูดแต่เพียงว่าขาดกู้เงินชดเชยการขาดดุลมันแต่ก่อนมันก็มีการทำงบประมาณขาดดุลเหมือนกัน อยู่บ้าง
แต่ไม่เกิดอะไรขึ้นมาเลย เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาใหม่ไหมจากเงินกู้อะ
เอามาเปรียบเทียบกันเลยนะครับเจ็ดปีที่ผ่านมาเราทำโครงสร้างพื้นฐานทุกอย่างรถไฟฟ้ารถไฟทางคู่
นะครับปัจจุบันนั้นท่านก็พูดไปอนาคตอนาคตคืออนาคต วัน
นี่รัฐบาลพยายามอย่างยิ่งยวด ไม่ใช่กู้และไม่คิดว่าจะหาเงินมาช่วยมา
อะไรมาผ่อนชำระได้อย่างไรก็ต้องเดินหน้าอุตสาหกรรมของเราการลงทุนของเรา
มีไหมครับ โชว์ช่วงชัชวาลแล้วจากนั้นมีอะไรบ้างไหม
นี่คือเรื่องของด้านการคมนาคมนะ ผมจำเป็นต้องพูดนะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องการกู้เงินต่างๆเหล่านี้และกู้เพิ่มเติมจากหนึ่งล้านหนึ่งล้านล้านแล้วมาห้าแสนล้าน
เดี๋ยวทางรัฐมนตรีกระทรวงคลังคงชี้แจงได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง
แต่มันอาจจะไม่เร็วนักหรอกครับ เพราะเป็นการจ่ายเงินโดยที่มันอาจจะไม่มีอะไรตอบกลับมาให้กับภาครัฐ
เพราะประชาชนเดือดร้อนอยู่ผมเข้าใจ ผมก็ต้องดูแลเขามากบ้างน้อยบ้างก็ต้องเข้าใจกันตรงนี้
เพราะผมต้องดูแลคนทุกกลุ่ม คนทุกกิจกรรม คนทั้งประเทศ
คนสามสิบสี่สิบล้านคนที่ได้จากมาตรการของรัฐ ที่พามาได้กี่กลุ่มครับ
เพราะฉะนั้นเรามุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาประเทศลงทุนต่างทั้งหมด
ฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคม ไม่ใช่เฉพาะช่วงช่วงนี้มันติดโควิดมันทำอะไรไม่ได้มาละ
ทำแผนงานโครงการรอไปเลย ผมว่าประเทศเรามีความพร้อมทุกอย่างตอนนี้ ผมยืนยัน
เมื่อเปิดทุกอย่างแล้วเรียบร้อยมีการพบปะพูดคุยกัน
วันนี้ก็พูดคุยกันทางออนไลน์ทาง video conference ผู้ลงทุนต่าง
ก็มีการประชุมผ่านมีความก้าวหน้าทุกอย่าง
ท่านไม่ฟังตรงนี้เลยนะท่านก็ไม่รู้อะ
ท่านก็ไม่รู้ว่าทำอะไรเพราะท่านก็ไม่เคยทำอยู่แล้ว
นะเพราะฉะนั้นเรื่องหนี้สาธารณะก็เป็นเรื่องที่เขาชี้แจงมาหลายครั้งแล้ว
ท่านก็เอามาไปโจมตีอยู่แบบนี้นะครับ
ในการท่องเที่ยวบริการ ผมทราบดีนะครับ
ว่าประเทศไทยมีการ มีรายได้หลักอยู่สองอย่างก็คือ
เรื่องของการส่งออกซึ่งส่งออกนี้มีสินค้า
ในประเภทเกษตรกรรมจำนวนมาก
มันมีความเสี่ยงสูงนะครับในการทำการเกษตรในวันนี้
เพราะฉะนั้นเราต้องปรับโครงสร้างของเกษตรกรของเราให้ได้
สนับสนุนเรื่องเงินทุนการเพาะปลูก

เพราะเรามีคนเป็นจำนวนมากหลายล้านคนหลายล้านครัวเรือน
หลายแสนหลายหลายล้านไร่ ในแต่ละประเภท
ซึ่งเราจำเป็นต้องทำในช่วงนี้นะครับแต่อะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องช่วยเขา
แต่ถ้าวันหน้าภาระมันมากขึ้นแล้วจะทำยังไง
ก็ต้องคุยกับประชาชนคุยกับเกษตรกรให้รู้เรื่องว่า
ต้องช่วยกันนะ ช่วยทำแบบนี้ได้ไหมไม่ใช่ค้านทุกเรื่อง
มันมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้แล้วครับถ้ามันอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งกันอยู่แบบนี้
แล้วก็มีการ มีสถานการณ์อื่นเข้ามาด้วยนะครับอย่าฉวยโอกาสจากสถานการณ์วิกฤต
ในเรื่องของ กระบวนการประชาธิปไตยอะไรของท่านก็แล้วแต่
วันนี้ตัวเลขปัญหาในเรื่องของการท่องเที่ยวต่างประเทศ
ผมพูดไปแล้วนะครับสามประเทศ แม้ว่ารายได้ของนักท่องเที่ยวของประเทศไทยในปี หกสาม
มันจะลดลงอย่างมากถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มี สาม ประเทศนะครับที่มีรายได้จากนักท่องเที่ยว
ลดลงในอัตราที่ใกล้เคียงกัน สเปน เจ็ดสิบเจ็ด ญี่ปุ่น เจ็ดสิบเจ็ด มาเก๊า เจ็ดสิบเก้า
จะบอกว่ารัฐบาลบริหารล้มเหลวไม่ให้คนมาเที่ยวไม่ถูกต้องนะครับ
เพราะประเทศเหล่านี้ก็ประสบปัญหาในลักษณะเช่นเดียวกัน
ปัญหาก็คือไม่ว่าจะเปิดประเทศจะบินต่างๆเขาให้บินไปหรือเปล่าล่ะครับ
ถ้าเขาให้บินไปได้แล้วเขาส่งคนมาให้มาประเทศไทยได้

วันนี้การขนส่งสินค้าสายการบินก็บินอยู่ในเรื่องการขนส่งสินค้า
แต่เรื่องของคนเนี่ยยังมีปัญหาอยู่ในการเคลื่อนย้ายคนของแต่ละประเทศ
มีกติกามากมายที่ต้องหารือกันต่อไปนะครับ
มันไม่ง่ายอย่างที่ท่านพูดนะครับ
เพราะฉะนั้นประเทศไทยก็มีมาตรการรองรับตรงนี้อยู่
ถ้าเราทำได้สำเร็จตรงนี้วันนี้ก็บอกว่าเราได้นักท่องเที่ยวไม่มีคุณภาพ
ก็มีแล้วนะครับที่เข้ามาเนี่ย
ใช้จ่ายเงินเป็นวันละเป็นหมื่น
จองโรงแรม หลายโรงแรม นะมีปริมาณเช่าห้องพักมากขึ้น
มันเป็นการเริ่มต้นนะครับในสถานการณ์วิกฤต
อย่าลืมว่ามันอยู่ในสถานการณ์วิกฤตไม่ใช่สถานการณ์ปกติ
ถ้าดีจริงที่ท่านพูดมาทั้งหมดท่านทำไมไม่ทำตอนที่ไม่มีไม่มี

ผมไม่อยากให้การให้เป็นการ พูดทางคดีที่มันทำให้ประชาชนสับสนโอลหม่านไปหมด
นะ การเมืองก็คือการเมืองผมเข้าใจนะครับ
เพราะฉะนั้นการฟื้นตัวเนี่ยอาจจะช้าลงเพราะประเทศไทย มูลค่าการท่องเที่ยวเนี่ย
กว่าล้านคน มันแน่นอนมันต้องตกแน่นอน
แล้วจะบอกว่าเพราะผมบริหารไม่ดีเขาเลยไม่มาเที่ยวเพราะโควิด
แล้วประเทศอื่นที่ท่านพูดมีโควิดไหม มีการบาดเจ็บล้มตายมากกว่าเราบ้างหรือเปล่า
ในส่วนของเราผมเสียใจแล้วก็ขอโทษถ้าทำอะไรเป็นที่ไม่พอใจ
ผมลูกผู้ชายพอ ผมไม่ใช้วิธีกัน แยบยลในการที่จะบ่อนทำลายกันเนี่ยผมผม
ผมเคารพ ผมนับถือหลายท่านเป็นคนดี หลายท่านเป็นคนที่รักประเทศชาติ
ผมรู้ทุกคนรักกันนะครับ แต่ท่านบางคนท่านอาจจะรักตัวเองมากกว่า
เลิกสักทีนะครับ นึกถึงประเทศของเราทุกเช้าตื่นขึ้นมา
นึกถึงประเทศจะทำอะไรวันนี้ ถ้าคิดว่าจะต้องกันทำลายกันทุกวันเนี่ย
ก็เป็นเรื่องของท่านนะครับเดี๋ยวคงมีอะไรที่จะพูดเพิ่มเติมอีกเยอะ
วันนี้ก็พูดแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ก็ลองไปตามดูแล้วกันนะครับ
สถิติต่างมีกราฟมีอะไรเยอะแยะท่านก็เลือกกราฟบางอันมา
ต้องไปดูอย่างที่ผมดูกราฟดูสิบกว่ากราฟอะ
หนึ่งจะบริหารอะไรก็แล้วแต่เศรษฐกิจไทย
ถ้าดูในจอเนี่ยมันแย่กว่าประเทศอื่นมากน้อยแค่ไหนดูสิครับ
ท่านเอาแต่บางอันที่มันไม่ดีอะ ไม่ดีก็คือไม่ดีก็แก้
อันไหนมันดีก็ทำต่อ อันไหนที่รัฐบาลก่อนทำไว้ดี
ผมก็ทำต่อให้ ทำให้ดีกว่าเดิม
นะ ทำมาดีแล้วผมก็ไม่มาทำอะไรทั้งสิ้นน่ะ ก็ทำ
ก็ทำไปไม่ต้องไปเพิ่มมาตรการอะไรใหม่
ผมก็ต้องเพิ่มรายการใหม่ให้สอดคล้องสถานการณ์ในปัจจุบัน
สถานการณ์โลกสถานการณ์ภูมิภาคสถานการณ์ โควิดสถานการณ์เศรษฐกิจ
เราต้องสร้างความมั่นคงให้กับเขาโดยเฉพาะประชาชนผู้มีรายได้น้อย
ในทุกมิติให้เขาเข้มแข็ง ให้เขาเข้มแข็งด้วยกันด้วยความร่วมมือกับภาครัฐ
อย่าสอนให้เขารอรับการช่วยเหลืออย่างเดียว ผมขอแค่นั้นเอง
ผมหาหนทางที่จะทำให้มันฟื้นฟูให้ได้โดยเร็วนะครับต้องฟังกันบ้าง
การทำงานมันต้องมีรัฐฝ่ายบริหารนิติบัญญัติ ตุลาการ อำนาจเป็นอย่างนี้อยู่นะ
เพราะฉะนั้นก็ฝาก ให้ทุกคนช่วยกันคิดด้วยนะครับโดยเฉพาะสสที่ ตั้งใจดี
ตั้งใจมั่นเพื่อทำให้ประชาชนของเรา ผมแน่นอนแน่ใจว่าภายใน
สี่ห้าปีเนี่ยประเทศไทยเห็นหน้าเห็นหลังแน่นอน
โครงสร้างต่างที่เราทำไว้ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ทำวันนี้ด้วย
ทำมาก่อนหน้านี้ แล้วทำมาในช่วงโควิดก็ทำต่อ
มันหยุดไม่ได้หรอกครับประเทศชาติกำลังมีปัญหาอยู่เนี่ย
ก็เพียงแต่สร้างความเข้าใจเท่านั้นเองนะครับผมไม่ได้โกรธเกลียดใครทั้งสิ้น
ก็ขอโอกาสในการชี้แจงตรงนี้ด้วยเรื่องสุขภาพเรื่อง วัคซีนเรื่องต่างก็ชี้แจงไปแล้วนะครับ
วันนี้ก็เราก็พร้อมที่จะฉีดให้ภายในปีนี้มันจะช้าจะเร็วมันก็มันก็ก็
มีปัญหาแหละครับมันก็มีปัญหาอยู่บ้าง แต่ปีนี้เราก็ยืนยันว่าเราจะได้รับครบ
นะครับที่มันมีปัญหามา ท่านต้องมองว่าโลกเขามองกันยังไง
เขาไม่อยากให้สินค้าวัคซีนเนี่ยเป็นสินค้าที่มีข้อขัดแย้งทางการเมือง
ท่านพูดไปเรื่อยด้อยค่าเขาไปเรื่อย
วันหน้าท่านจะได้ไหมวัคซีน แล้ววันนี้ทุกคนฉีดมาก็ปลอดภัย
แล้วก็ติดตามในส่วนของวันนี้ก็ยังไม่มีตัวไหนที่มันจะชัดเจน
แต่เราก็เอาเข้ามาหมด ทุกอย่างก็ดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนไม่ใช่ผลีผลาม นะ
ให้ฉีดใหม่ก็หวาดระแวง
คือฟังมันทั้งหมดอะทุกอันน่ะ
โซเชียลก็มีอะไรก็มีมันจริงหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นอย่าเอาโซเชียลมาสู้กับผม

โอเคนะครับผมคงขออนุญาตใช้เวลา